คุณผู้ชมครับไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
เขาตั้งรางวัลนำจับหรือใครก็ได้ที่แจ้งบ่อแส
คือเหตุเกิดในร้านผู้ชายคนหนึ่งไม่พอใจ
พนักงานเสิร์ฟที่มีลักษณะเป็นสาวหล่อมามองหน้าเมียเขาครับ
กล้องวงจรปิดในร้านจับภาพไว้ได้
ลูกค้าผู้ชายเดินเข้ามาแล้วก็ต่อยครับต่อยพนักงานเลยนะครับ
คนนี้เป็นสาวหล่อนะครับที่ผมว่า
ตั้งตัวเลยจังหวะนั้นเจ้าของร้านนะครับที่เป็นผู้หญิงนั่งอยู่ใกล้ใกล้
ก็เห็นเหตุการณ์แล้วกระโจนเข้าไปครับผลักลูกค้าผู้ชายคนนั้นออกไปก่อน
จนชุนละมุนชุนละมุนปั๊บพนักงานในร้านก็นะฮะ
แล้วก็ลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาช่วยแยกลูกค้าผู้ชายนะครับ
อ้างในธรรมนองว่าพนักงานเสิร์ฟไปมองหน้าเมียเขา
ระหว่างชุลมุนกันอยู่ลูกค้าผู้ชายเนี่ยชักมีดนะคุณผู้ชมนะ
อยู่ที่เอวชักมีดออกมาครับคูจนในที่สุดต้องช่วยกันไล่ออกจากร้านไป
นี่ครับเหตุการณ์ชุลมุนที่คุณผู้ชมเห็นนะเห็นไหมฮะมีคนพยายามแยกไปนะครับ
ว่าใครรู้จักผู้ก่อเหตุชื่อในแชมป์นะรู้ชื่อมาแค่นี้
ใครมีเบาะแสจะมีรางวัลนำจับให้ครับล่าสุดทีมข่าวไปที่ร้านที่เกิดเหตุ
พบนางสาวชุติมาสวัสดีอายุสามสิบหกปี
เจ้าของร้านนะครับอ้าวนักข่าวมาดูนี่นี่ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุ
นะครับผู้ก่อเหตุมานั่งกินข้าวกับเมีย
คืนวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมห้าทุ่ม
แล้วก็ลุกไปทำร้ายนางสาวสุพัตราสามารถอายุสามสิบสองปี
คนนี้แหละที่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ
เจ้าของร้านระบุว่าคนก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคน
มากับเมียนะครับแล้วช่วงที่ฝ่ายชายไปเข้าห้องน้ำ
พนักงานเสิร์ฟคนที่ผมว่าเข้าไปถามผู้หญิง
เพราะคิดว่าจะสั่งอะไรนะครับ
แต่พอผู้ก่อเหตุกลับมาที่โต๊ะได้ไม่นานนะครับ
คราวนี้ก็ลุกไปเลยลุกไปทำร้ายพนักงานที่นั่งกินข้าวอยู่
โดยกล่าวหาว่าไปจีบเมียเขานะครับ
เธอก็เลยเข้าไปช่วยฮะหมายถึงเจ้าของร้านก็เลยเข้าไปช่วย
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ควักมีดออกมาแกว่งไปแกว่งมานะครับ
ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยก็ติดเครื่องรถจักรยายนรออยู่ด้านนอกแล้ว
นางสาวสุภาตาพนักงานเสิร์ฟเล่าบอกว่า
ลูกค้าผู้หญิงเรียกเธอเข้าไปด้วยซ้ำ
เธอก็คิดว่าจะสั่งอาหารไงหรือจะเรียกเก็บเงินหรือเปล่า

แล้วก็ยังถามเธอว่าเคยรู้จักมาก่อนไหม
นะครับเธอก็ตอบว่าไม่เคยแล้วก็กลับมากินข้าวต่อ
จากนั้นผู้ชายก็เข้ามาต่อยเลยต่อยจนล้มเลยได้รับบาดเจ็บปากแตก
นะครับแล้วมือข้างซ้ายกระดูกร้าวต้องเข้าเฝือก
นี่ฮะตัวชี้ให้ดูแล้วก็ต่อยเข้าตรงนี้เลย
เหตุการณ์นี้ไปแจ้งความแล้วที่สพบ้านบึงนะครับ
มั่นใจว่าเป็นการตั้งใจทำร้ายโดยถูกจ้างวานมา

คุณเข้าใจแบบนั้นเราลองฟังเขาหน่อยฮะ
เขาพกไว้ที่กางเกง อ๋อมาพกมา ใช่ค่ะ แล้วผู้หญิงก็บอกว่าเราเคยรู้จักกันไหม
บอกเออไม่รู้จักจ้ะแล้วหนูก็เดินเดินมานั่งมานั่งที่
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายแฟนของเขาก็เดินเข้ามาต่อย
มองมองหน้าเมียกูทำไม
เรามั่นใจไหมว่าเป็นเรื่องของหึงหวง
หนูหนูว่าไม่ใช่นะน่าจะมีคนจ้างวานมาอะไรมากกว่า

มาต่อยหนูทำไมหรือว่ามีใครจ้างวันอะไรมาไหม
เพราะว่าวันเกิดเหตุเขามีมีดมาด้วย
ตำรวจว่ายังไงครับพันตำรวจเอกสมชายทิวงศา
ท่านผู้กำกับการสพบ้านบึงเปิดเผยว่า

แล้วก็ติดต่อให้มาพบพนักงานสอบสวน

เรียกให้มาเจรจากับผู้เสียหาย
จะตกลงกันได้หรือเปล่าตกลงกันได้ไหมนะครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกันต่อไปครับ